ติดตามกันต่อในข่าวเช้าหัวเขียวกับเรื่องของตัวเลขยังไม่หมด

จังหวัดไหนพระเด็ดที่สุด

จังหวัดไหนพระเด็ดที่สุด นึกออกไหมฮะ อาข้ามไปไม่ออกนะฮะจังหวัดพะเยาครับ พะเยาไวครับเอาข้ามไปฮะ ไปดู พะเยา ทำไม

หลวงราชสันธารอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับ

นี่นะก็ไปถึงแล้วเดี๋ยวจะนำปีพศที่สร้างวัดขึ้นมานะ
ปีสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วก็อายุของวัดสองร้อยสิบหกปี
เสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้นะฮะ
สำหรับที่วัดนี้เดิมเป็นวัดร้าง
ต่อมาเนี่ยเจ้าหลวงมหาวงผู้ครองเมืองพยาวก็เป็นการบุรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมา

ก็เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามแบบพื้นเมืองล้านนา
คนก็เลยไปไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผมใต้ต้นโพ

ใช่ค่ะไปไหว้พระกันต่อ
ที่พระวิหารวัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยนอกจากจะไปไหว้แล้ว
เมื่อวานเขามีพิธีสืบชะตาสะดอกนพะเคราะห์สิบสองราศี
ให้กับพระครูประหลัดอานนท์วิสุทธโธค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสที่มีอายุครบสี่สิบสี่พันศานะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีพระเกจิยี่สิบรูปจากยี่สิบวัดในเชียงใหม่นะคะ
มาร่วมพิธีแบบล้านนาค่ะลูกศิษย์ก็มาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
นักเสี่ยงโชคไม่พลาดค่ะนอกจากไปร่วมพิธีแล้ว
ไปกราบไหว้ขอพร พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
นี่คือชื่อนะยาวนิดหนึ่งนะคะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
พร้อมทั้งส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ซึ่งเคยมีคนโชคดีถูกรางวัลมาแล้วสิบสามงวดเขาบอกแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยไหนลองดูซิเผื่อจะเป็นงวดที่สิบสี่
เขาบอกว่าน้ำตาเทียนงวดนี้มันขดไปขดมาลักษณะคล้าย
ห้าสองหกศูนย์สองแต่มันก็ดูยากเหมือนกันนะ
มันมองยากเหมือนกันเนอะมันก็ กระจายกระจายเนอะ ใช่ใช่ใช่
ต่อเนื่องเลยนะคะด้วยแรงศรัทธาต่อองค์พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่ฉันกำลังหมายถึงคำชโนธบ้านดุงที่อุดรธานีเห็นไหม
โอ้โหคุณนับจำนวนหัวได้เลยคนไปกันเยอะมากเลยนะคะ
คือไปทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชคส่งผลให้ลานบวงสวงเนี่ยเห็นไหม
โต๊ะบวงสวงเนี่ยก็เยอะนี่เห็นไหมนางรำวัยจิ๋วแบบนี้มาด้วยค่ะ น้อย
ดูไหมดูที่นิ้วไหมไหนฮะบางคนก็ดูที่นิ้วนะ
แต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเห็นเป็นเลขอะไรคุณผู้ชมดูเอาเองนะคะ
รำถวายพ่อปู่กับแม่ย่าแต่จุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือ
บริเวณขันน้ำมนต์ของพ่อจ้ำนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะโฟกัสไปเถอะค่ะ
ไม่เสียหายนะคะดูไปค่ะน้ำตาเทียนชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันคือเจ็ดสามสองจ้ะแล้วฉันก็เห็นเป็นเจ็ดสามสองจริงด้วย
เออก็นั่นนะ เออไหมแต่ว่าบางคนก็เห็นเป็นเจ็ดหกไง
เออตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
งวดหน้าว่ากัน ใช่ครับอะไปต่อที่ อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะฮะ
ที่อำเภอบางไสนะฮะจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
ชาวบ้านก็แห่ไปไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอโชคลาภกันเช่นเดียวกันนะครับ
ทางด้านของอาชีพมีพ่อค้าคนหนึ่งเขาขายขายของ
เสื้อเทาเดี๋ยวจะเห็นนะชื่อว่านายทิตินันอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาไปแก้บนเพราะว่าเขาไปขอเขาไปขอไว้แล้วเขาถูกเลขท้าย
ลอตเตอรี่เลขท้ายงวดที่ผ่านมาแปดสามได้เงินไปสองหมื่นกว่าบาท
ก็เลยต้องไปแก้บนนี่คนนี้แหละครับนะฮะแล้วก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์เหมือนเดิม
นะฮะไปหาเลขเด็ดกลับไปเขาก็ไปส่องถ่ายรูป
นักข่าวไปถามพี่พี่เห็นอะไรเห็น ไม่ต้องถามหรอก
เนี่ยมันขึ้นมาหกตัว เยอะขนาดนั้นนะฮะมีทั้งสามสองห้าสี่แปดเจ็ด
เอาแล้วแต่คุณจะจับคู่เอาแล้วก็ไปซื้อที่แผงลอตเตอรี่นี้นะครับ
อะครบถ้วนหลายพื้นที่พิจารณาเอานะฮะ เดี๋ยวชวนคุณเจวรปัตรไปอีก
วันนี้เมื่อวานก็ไปกว้านกันมา ใช่ เดินตลาดกันเนาะ นะครับ